นี้เตือนภัยกันนิดนึงนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้า
เดี๋ยวนี้ลูกค้าเขาไม่ค่อยจ่ายเงินสดแล้วจะโอน
โอนตังเสร็จปุ๊บโชว์สลิปให้ดูค่ะ
ว่าเนี่ยฉันโอนแล้วจริงอันนี้ต้องตรวจสอบด้วยนะ
บางทีน่ะคือเขาทำปลอมสลิปกันได้อย่างเหตุการณ์นี้
ผู้หญิงคนนี้ค่ะท้วมหน่อยอายุน่าจะสักประมาณสี่สิบไหม
คือเข้ามาถึงจะมาซื้อมือถือคราวนี้ล่อ ไอโฟน สิบสาม เลยจ้ะ
เครื่องละ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แล้วพอตัดสินใจว่าจะเอามือถือเนี้ย

นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายมือถือริมถนนชนบทบำรุงนะคะที่บ้านผือของอุดรค่ะ
เมื่อกี้เห็นท่าทางเขากดเงินเหมือนจะโอนเงินใช่ไหม
พอโอนเงินเสร็จปุ๊บเอาหน้าจอมือถือยื่นให้กับพนักงานดู
แต่ตอนนั้นพนักงานเขาเปิดแอปธนาคารของเขาเลยนะ
ตรวจสอบว่าเงินมันเข้ามาในบัญชีจริงหรือยัง
แล้วจังหวะนั้นน่ะมิจฉาชีพก็ตายแล้วมันไม่ง่ายนี่นะ
ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวขอไปเอาข้าวกล่องที่สั่งไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวกลับมาแล้วนั่นไปเลยจ้ะไปเลยขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
แล้วพอเกิดเหตุแบบนี้แล้วเจ้าของร้านมือถือคนนี้
คือนายชะกามาศลีลาพัฒนาพาณิชย์นะคะ
เขาก็เลยไปแจ้งความที่สพบ้านผือเลย
เพราะอะไรรู้ไหมตัวของคุณชะกามาเนี่ยเขาจำได้
ร้านมือถือผมน่ะมีหลายจังหวัด
นี่คือที่บ้านผือที่อุดรใช่ไหม
เขาเคยไปก่อเหตุแบบนี้มาแล้วที่สาขาหนองบัวลำพูของผม
ตอนนั้นน่ะเอามือถือไปสองเครื่องสามหมื่นแปดอะ
แล้วร้านมือถืออื่นก็เจอเหมือนกันใช้สลิปปลอมแบบนี้นี่แหละ
ตัวคุณชะกามาศก็บอกเลยบอกว่าต้องเตือนภัยเลยนะ
พ่อค้าแม่ค้าเห็นแค่สลิปอย่าเชื่อนะ

แล้วเดี๋ยวนี้นะไม่มีโปรแกรมทำด้วยคุณผู้ชม
หรือว่าตรวจสอบยอดเงินคงเหลือในบัญชีเลย
ว่ามีเงินเข้ามาจริงหรือเปล่าอย่าตกเป็นเหยื่อนะคะ